คุณผู้ชมวันนี้มีแต่ข่าวหนักๆนะ คือถ้าคุณผู้ชมจำได้อีกหนึ่งข่าวที่ชื่อนี้หลายคนยังจำกันแม่นเลยในรุท จำได้ไหมคะ
สืบสาวเราเรื่องจนไปจับตัวจนไปเจอตัวว่าผู้หญิงคนนี้คือหนึ่งในเหยื่อของในรุธ
ถูกหลอกมาถูกกักขังหน่วงเหนียวทำร้ายร่างกายจนตายคาห้อง
จังหวะตำรวจไปจับในรุ๊ดเจอผู้หญิงอีกคนอยู่ในห้อง
เขาบอกโอ้โหเจอกันวันแรกโดนปลาจานข้าวใส่หน้าเลยอะ
แล้วโดนลากกลับไปที่ห้องทำร้ายร่างกายอยู่เกือบเป็นเดือนค่ะ
เธอก็ต้องไปรักษาตัวล่าสุดวันนี้
แม่ของผู้หญิงคนนี้ เพิ่งจะได้เจอลูกสาวหลังจากห่างหายกันไปมาเกือบเดือนนึง ครับ
แล้วก็แม่บอกว่าไม่เคยตีลูกเลยนะเลี้ยงลูกมา
แล้ววันนี้ต้องเจอลูกในสภาพนี้ไปดูวินาทีแม่ลูกเจอกันหน่อยนะคะ ก็มาพบลูกสาวตัวเองนะครับ ที่อยู่โรงพยาบาลพัทลุงครับ อย่ายื่นเข้าไปครับ

แม่บอกแม่ใจร้าวเลยเห็นสภาพลูก
แม่เลี้ยงของแม่มาแม่รักของแม่มา
ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมมือนี่แม่ไม่เคยจะตีสักครั้งหนึ่ง
แล้วดูสิลูกแม่ต้องมานอนโรงพยาบาลถูกทำร้ายร่างกายจากไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะ
โอ้โหกอดกันร้องไห้กลมเลยค่ะ
แล้วแม่ก็เอาสายสินมาผูกข้อมือรับขวัญลูกสาวด้วยนะคะ
ส่วนในผู้ชายที่ว่าในรุธก็คือคนขวาเนี่ยแหละค่ะ ขวัญ ขวัญสามสิบสองขวัญอยู่กับเนื้อกับตัวนะลูกเนอะ อยู่กับแม่กับน้องกับนี่น้องไปไหนแล้ว นี่ไฟยกเจ้าฟ้า ขอให้มีชีวิตสูงสุดความ
สุขตลอดไปนะลูกนะ คุณผู้ชมเห็นผู้หญิงที่ใส่สูทสีดำหน้ากากสีเทาเข้มนี่ใช่ไหมคะ

งานนี้นะต้องขอบคุณคุณปวีนาแล้วก็ทางมูลนิธิจริง
เพราะว่าถ้าคุณปวีนาและมูลนิธิช่วยเหลือเด็กและสตรีไม่พาแม่ของน้องเนยมาเยี่ยมลูกเนี่ยนะ
ซึ่งจริงก็ไม่ใช่แค่คุณปวีนาอย่างเดียวหรอก
ตำรวจเอ่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเอ่ยคอยประสานให้ทุกอย่างเลย
ถึงได้ทำให้แม่ลูกได้เจอกันอีกครั้งหลังจากห่างหายกันไปเดือนนึงอะค่ะ
ซึ่งน้องเนยเองก็ไหว้ขอบคุณทุกหน่วยงานที่ช่วยเหลือจนทำให้เธอเนี่ย
ยังคงมีลมหายใจอยู่ทุกวันนี้คุณเห็นที่คอไหมคะ
เป็นรอย จ้ำนั่นคือรอยช้ำช้ำขนาดนั้นต้องโดนอะไรอะคุณ
เปลือกตานี่ก็ มันทั้งตัวเลยค่ะ
ครับ บีบคอเหรอคะหรือว่าอะไรคือมันหนักมากจริงๆอะ
แม่บอกว่าดีใจมากที่ได้เจอหน้าลูกสาวอีกครั้ง
อย่างที่บอกแค่เห็นสภาพลูกแค่นี้
ใจแม่ก็สลายกลายเป็นทุลีแล้วอะค่ะ
แล้วรับไม่ได้เลยกับสิ่งที่ลูกถูกทำร้าย
ขอขอบคุณทุกหน่วยงานมูลนิธิปวีนา
ตำรวจกองปราบแล้วก็ทุกคนจริง
แม่บอกถ้าวันนั้นเจ้าหน้าที่ช่วยไม่ทัน
แม่คงทำได้แค่กอดร่างไร้วิญญาณของลูกแน่ๆ
ดีใจดีใจลูกได้ชีวิตใหม่ แต่เห็นสภาพลูกแล้วหัวใจสลาย
เลี้ยงลูกมาไม่เคยตีลูกแล้วมาเจอลูกสภาพอย่างนี้
แม่ก็ขอขอบคุณทุกหน่วยงานทุกท่านที่ดูแลลูกให้
เพราะมันระยะทางมันไกลมากกว่า กว่าจะช่วยออกมาได้
ถ้าช้ากว่านี้ลูกแม่คงตายฝากว่าอย่าเล่นเฟสเล่นไลน์กันให้มาก
แล้วจะเนี่ยแบบว่าถ้าเป็นอย่างนี้ขึ้นมา คนที่เป็นพ่อแม่น่ะจะลำบาก
เนี่ยค่ะคุณนางคุณปวีนาเองก็บอกเลยนะคะว่าในรุธคนนี้นี่คือบุคคลอันตรายของสังคมเลยนะ
เพราะอย่างที่บอกค่ะตามเจอเพราะมีคนไปเจอศพผู้หญิงตาย
สืบไปจนเจอในรุ๊ดกะว่าบุกเข้าไปที่ห้องเช่าจับในรุ๊ดคงเจอในรุ๊ดคนเดียวเอ้า

คุณปวีนาบอกว่าหลังจากที่รุ๊ดถูกจับกลุ่มมีผู้หญิงไทยที่อยู่ที่เยอรมนี
ติดต่อมาทางมูลนิธิบอกว่าฉันก็เกือบตกเป็นหนึ่งในเหยื่อของในรุ๊ดอีกคนนึง

ซึ่งทางมูลนิธิบอกว่าปัจจุบันนี้นะ
มีเรื่องร้องเรียนผู้หญิงที่ถูกทำร้ายไม่ต่ำกว่า แปดร้อย รายต่อเดือนนะคะ

อยากจะฝากเตือนหญิงสาวทั้งหลายว่าเอออย่าหลงเชื่อใครง่ายนะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราไม่รู้เลยจริงว่าคนที่เราจะไปเจอเนี่ย
มันเป็นแบบในนายรุธคนนี้หรือเปล่า
ด้านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทลุงก็บอกนะคะว่า
ตอนนี้ตำรวจสพเมืองพัทธลุงเนี่ยออกหมายจับในรุธแล้วสองข้อหา
คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัส
กักขังหน่วงเหนียวผู้อื่นหรือกระทำการให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกาย
ตอนนี้ประสานอายัดตัวแล้วเดี๋ยวจะต้องขยายผลเพิ่มว่ามีใครตกเป็นเหยื่อของในรุ๊ดอีก
แล้วก็ขยายผลเรื่องยาเสพติดด้วยเพราะในรุ๊ดก็ติดยา
ต้องไปขยายผลว่าไปติดยาเนี่ยซื้อมาจากไหนอย่างไร
วันนี้ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิดคือวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สามทุ่มห้าสิบนาทีค่ะ
นี่ค่ะ นั่นคือรุธนะคะ รุธ มากับน้องเนยนี่เดินถือกระเป๋ากันมาคนละใบเลยค่ะ
สภาพทั้งคู่ก็คือสวมเสื้อยืดกางเกงยีน
เดินกันไปจากห้องเช่าแรกไปห้องเช่าที่สองระยะห่างประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตร
ก่อนจะเลี้ยวเข้าไปที่ประตูหน้าห้องเช่าในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง
ซึ่งก็คือห้องที่ตำรวจบุกเข้าไปจับตัวในรุธในวันที่ สิบสอง ตุลาคมนั่นแหละค่ะ
คืออย่างที่บอก ยี่สิบ วันเต็มที่น้องเนยต้องทนอยู่กับในรุธ
ในสภาพที่ถูกทำร้ายร่างกายแบบนั้นน่ะนะคะ อืม นี่นะฮะ
ในขณะที่วันนี้เองเนี่ยตำรวจก็คุมตัวในรุธเนี่ยฝากขังผลัดแรกนะครับ
ดูจังหวะระหว่างคุมตัวลงมาจากโรงพักหน่อยนะฮะคุณผู้ชมครับ
ไปดูจังหวะนี้กันหน่อยว่ารุดนั้นจะตอบคำถามสื่อหรือเปล่า

ผมและคุณมิ้นก็ลุ้นไปพร้อมๆกันว่าอยากจะฟังสิ่งที่รุดพูดจากปาก
นักข่าวถามเลยอยากขอโทษไหมคือรู้สึกผิดไหมกับสิ่งที่ทำ

ตำรวจคุมตัวในรุธลงมาจากชั้นสองของโรงพักบางยี่ขัน
คืออันนี้เป็นกรณีของเคสน้องกมลเนตรนะ เมื่อกี้น้องเนยเนี่ยอยู่ที่ภาคใต้พัทลุงใช่ไหมฮะก็ถูกแจ้งข้อหาไป ส่วนเคสของน้องกมลเนตรที่พบว่ากลายเป็นศพอยู่ใน ใช่ค่ะ
ห้องเช่าย่านอรุณอมรินเนี่ยนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกคดีหนึ่งนะคุมตัว
ฝากขังศาลตลิ่งชันครับเบื้องต้นชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยคัดค้านการประกันตัว
เหตุผลคือเป็นคดีอุกชะกันและมีอัตราโทษสูง
และพฤติกรรมของนายรุธเนี่ยเป็นภัยรุนแรงต่อสังคม
ก็กลัวว่าถ้าได้รับการประกันจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน

เนี่ย น้องกมลเนธต้องมาตายจากไปเพราะฝีมือของในรุธ
แล้วทิ้งศพเธอไว้ในห้องเช่าอย่างน่าสลดใจนะฮะ
ครอบครัวเธอเมื่อวานนี้ก็เล่าไปแล้วว่าเสียใจมากยังทำใจไม่ได้
ผู้กำกับการโรงพักบางยี่ขันครับบอกว่าในรุธเนี่ยสารภาพว่าทำร้ายน้องกมลเนตรจริงๆ
คาดว่าเกิดจากการเมายาเสพติดแล้วก็ก่อเหตุ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลนะครับ

ถ้าใครเคยตกเป็นเหยื่อของในรุธสามารถไปแจ้งความได้เลยที่โรงพักใกล้บ้านครับ
หรือแจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง ก็ได้แล้วเอาหลักฐานเพิ่มเติมไปมอบให้กับคุณตำรวจนะฮะ
นักข่าวสังเกตเห็นว่าในรุธเนี่ยมีช่วงหนึ่งหันไปคุยกับญาติ
คือไม่ตอบนักข่าว หันไปคุยกับญาติแล้วสีหน้ามีกังวล
มีรายงานบอกว่าเขาถามญาติว่า จากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
รุด ก็ก็ต้องเกิดขึ้นตามสิ่งที่คุณทำไปนั่นแหละฮะ
แม่ของรุ๊ดเสียใจมากนะครับกับเรื่องที่เกิดขึ้น
บ้านรุษจริง ๆ แล้วอยู่ที่ภาคใต้บ้านเกิดอยู่ที่ยะลาครับ
ทีมข่าวไปที่บ้านของแม่รุษครับในตัวเมืองยะลา
คุณผู้ชมครับแม่บอกว่าเสียใจมากแล้วตอนนี้ยังทำใจไม่ได้
จิตใจย่ำแย่นอนอะนอนไม่หลับนะฮะ รุดเกิดที่นี่ตั้งแต่เล็ก
ประมาณสักสิบสี่ออกจากบ้านแล้วไปใช้ชีวิตตามลำพัง
มีข้อมูลบอกว่ารุธเนี่ยแอบหนีออกจากบ้านเกิดที่ยะลา
หลังจากที่พ่อกับแม่เขาแยกทางกันแล้วไปเป็นเด็กเร่ร่อน
อยู่แถวสนามหลวงมีเงินติดตัวร้อยบาทตอนนั้น
สุดท้ายอันนี้เป็นข้อมูลที่มีรายงานข่าวนะครับ
ชักชวนเข้าขบวนการค้ามนุษย์แล้วไปผัวพันยาเสพติด
เคยถูกจับมาแล้วหลายครั้งในขณะที่แม่บอกเพิ่มเติมว่า
แม่ไม่รู้จริงๆเพราะตั้งแต่ลูกออกจากบ้านเนี่ย
คุยกันน้อยมากนานจะโทรมาคุยเห็นว่ามีช่วงหนึ่งไปสมัครเป็นทหารนะ
เรื่องคดีแม่บอกว่าอย่างนี้ฮะ เป็นไปตามกฎหมายเลย